ในวันนี้ตัวแทนแล้วก็ทนายความของมูลนิธิวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโนก็ได้ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ของหลวงตาจันทร์นะครับว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้าซากเสือแล้วก็สัตว์ป่า
ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานก่อนที่จะเรียกผู้เกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหา
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
นายสิริหวังบุญเกิดและนายสายุดเพ็งบุญชู
ชี้แจงในนามตัวแทนวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโนเป็นครั้งแรก
หลังตกเป็นประเด็นวัดป่าหลวงตาบัวเชื่อมโยงขบวนการค้าเสือ
ยืนยันว่าหลวงตาจันทร์เจ้าอาวาสวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าเสือ
ส่วนซากลูกเสือที่ถูกแช่แข็งกว่า สี่สิบ ตัว
รวมถึงซากลูกเสือที่ดองอยู่ในโหล
ชี้แจงว่าเป็นการดำเนินการของนายสัตวแพทย์สมชัย วิเศษมงคลชัย
อดีตสัตวแพทย์ของวัดที่เป็นผู้ดูแลเสือของกลางทั้งหมด
โดยอ้างว่าเพื่อใช้ในการศึกษา
แต่ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร
นายสัตวแพทย์สมชัยน่าจะรู้ดีที่สุด
ก็จริงแล้วที่นี่ไม่ใช่ซ่องโจร
ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ค้าสัตว์ป่า

ผมเองที่กล้ายืนยันตรงนี้เพราะอะไรวะ
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้ที่นี่เป็นวัดพระท่านดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
พอมีคน เรื่องข้อเท็จจริงเนี่ย
คือถ้ามีคนไปร้องเรียนไปแจ้งความ
คุณจริงเนี่ยนะคุณจะต้องไปแจ้งความ
แจ้งความสิป่านนี้กรมอุทยานยังไม่แจ้งความเลย

แล้วไปจับคนที่ให้ไมโครชิปพาคนจับไมโครชิปว่า

เพราะคนให้ไมโครชิปต้องเป็นคนฆ่าเสือใช่ไหม
ถูกต้องไหมฮะ ตรงนี้นั้นต้องทำตรงนี้ก่อน
เพราะตอนนี้ได้แต่กล่าวหากล่าวหากล่าวหา
ให้วัดเสื่อมเสียนี่คือการเมืองที่จะทำลายวัดนี้
ส่วนเครื่องรางของขลังที่พบภายในกุฏิยืนยันว่า

เป็นการกระทำผิดของพนักงานภายในวัดบางคนเท่านั้น

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้รวบรวมหลักฐานพร้อมของกลางทั้งหมดให้ตำรวจ
เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวน

ตำรวจจะเรียกตัวผู้เกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหา

รวมถึงหลวงตาจันทร์เจ้าอาวาสวัด
ในฐานะผู้รับผิดชอบพื้นที่
และเชื่อว่าผู้กระทำผิดคดีนี้
เป็นขบวนการเดียวกันกับคดีเสือโครงที่หายไป